แต่ที่จะพาไปดูนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
คุณตาอายุมากกว่าแปดสิบปีแล้วค่ะ
อยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
ตอนนี้ยังปั่นจักรยานอยู่เลย
โอ้โหแข็งแรงนะ ปั่นไปหาญาติในต่างอำเภอในตำบลซึ่งอยู่ใกล้กันนะคะ
ไม่แล้วดูสิท่านตื่นเช้าแบบนี้ปั่นตอนเช้าก็อากาศดีนะ
แต่ว่าแสดงว่าท่านต้องสายตาดีแล้วด้วยนะฮะ
ระยะทางต่อวันนะ สามสิบ กิโลเมตรค่ะ

คุณตามากสุกล้าอายุแปดสิบสามปีแล้วค่ะ
ชาวบ้านเรียกกันว่าตำมากพระเครื่อง
เป็นชาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ปั่นจักรยานสองล้อคู่ใจออกจากบ้านพักไปนั่งดื่มกาแฟ
ที่ร้านประจำในตลาดสวรรคโลก
ก่อนที่จะปั่นจักรยานไปบ้านญาติซึ่งอยู่ในตำบลหนองกลับ
ระยะทางไปไปกลับนะคะกว่า สามสิบ กิโลเมตร
และปั่นแบบชิวช้าแบบนี้สามสิบกิโลเมตรนะคะ
แล้วก็ระยะทางไปก็แวะหน่อยจิบกาแฟ กินโจ๊กหน่อย

คงตื่นเช้านะผู้สูงอายุท่านตื่นเช้านะ
คุณตาเล่าว่าปั่นจักรยานมาตั้งแต่เป็นนุ่มแล้ว
เคยมีอาชีพรับจ้างอัดกรอบพระและรับเช่าพระตามแผงต่างๆ
ในอดีตชาวบ้านส่วนใหญ่จะใช้จักรยานในการเดินทางไม่สะดวกสบายเหมือนตอนนี้นะ
คุณตาบอกและด้วยอาชีพของตัวเอง
จึงทำให้ต้องปั่นจักรยานทุกวันเลย
บางวันปั่นจากบ้านอำเภอสวรรคโลกไปอำเภอเมืองสุโขทัย โอ้โห
ไปกลับหนึ่งร้อยกิโลเมตร เพราะว่ารับอัดกรอบพระไงโอ้โห
ก็คือทางสองข้างทางเขาก็จะอ้าวคุณตามาแล้ว อัดกรอบพระให้หน่อย
ฉะนั้นก็จะต้องเดินทางออกไปตามที่ต่างๆทุกวันตั้งแต่สมัยหนุ่มแล้ว
เมื่อสิบปีที่ผ่านมาเลิกอาชีพนี้ไปแต่เพราะความเคยชิน
ก็เลยทำให้ยังปั่นจักรยานอยู่ทำให้ตนเองตอนนี้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ผู้คนที่พบเห็นชื่นชมและถือเป็นตัวอย่างที่ดีในการออกกำลังกายด้วย
ตื่นแต่เช้าเข้าสู่วันใหม่ ปั่นจักรยานกันไป ออกกำลังเออ